คุณผู้ชมที่จังหวัดตรังนะคะตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเสียชีวิต
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบลักษณะเหมือนเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยตกไปที่ริมทางที่เป็นคลอง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยไม่เจอคู่กรณี
ทีนี้พอเอาศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดปรากฏว่าที่ร่างของศพมีรอยกระสุนอยู่ถึงสามรอย
ตำรวจเลยบอกว่าอ่างั้นนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วนี่ต้องเป็นการฆาตกรรมแน่นอน
แล้วผู้ตายเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านด้วยครับประเด็นมันจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นไหม

อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตกข้างทางริมถนนสายนายงย่านตาขาวตำบลนาข้าวเสีย
อำเภอนายงจังหวัดตรังเป็นเหตุให้นายโสพล ณ นครหรือต๊อกโคกสะบ้าเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ไม่ต่างจากอุบัติเหตุทั่วไปที่ชาวบ้านมักพบเห็นบนถนนสายนี้
กระทั่งแพทย์พบรอยกระสุนบริเวณลำตัวผู้เสียชีวิต
จึงเชื่อว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
แต่ถูกคนร้ายลั่นไกลสังหาร
ขณะขี่รถจักรยานยนต์บนสายดังกล่าว
กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านพัก
มาถึงก็สภาพเห็นรถจอยอพ่วงข้าง หันหน้าขึ้นมาทางถนนแล้วก็ตายลง พอดูร่างแกก็คือท่อนท่อนท่อนเอวถึงถึงเท้า อยู่บนพ่วงข้างแต่ว่าท่อนบน เอวมาถึงหัวจมน้ำอยู่พี่

หมอตามว่านี่รูอะไรที่บ่าข้างนี้
ก็ผมดูผมผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นถูกยิงพี่
ตรวจหาพยานวัตถุอีกครั้งในรัศมีห้าสิบเมตร
เพื่อตรวจหาปลอกกระสุนและหัวกระสุนจากที่เกิดเหตุ
ขณะที่ภาพวงจรปิดซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงหนึ่งร้อยเมตร
ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ แปด กรกฎาคม
บันทึกภาพรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายขับผ่านไป
ตามมาด้วยรถกระบะสีบอลเงินกระบะสีดำ
และรถจักรยานยนต์โดยไม่แน่ชัดว่าเป็นรถคันที่ก่อเหตุหรือไม่
ส่วนภาพวงจรปิดที่ตลาดบ้านนาปดซึ่งเป็นตลาดที่นายโสพลมาส่งภรรยาเปิดร้านขายขนม
พบว่าเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีเห็นรถกระบะสีดำจอดอยู่
คล้ายกับมีการชะลอดูก่อนจะขับต่อไป
ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นรถผู้ก่อเหตุหรือไม่
จากประวัติของผู้เสียชีวิตพบว่า
เคยลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโคกสะบ้า
ระหว่างหาเสียงเขาและชาวบ้านช่วยกันร้องขอความเป็นธรรม
ในการทวงเงินคืนจากคณะกรรมการหมู่บ้าน
ที่จัดการเงินกู้ยังมีปัญหาจนชาวบ้านได้รับเงินคืนครบทั้งหมด
เป็นชนวนเหตุในการก่อเหตุล้างแค้น
พนักงานสอบสวนจึงเรียกคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งหมดมาสอบปากคำ
โดยพวกเขาปฏิเสธเรื่องจบไปนานแล้วไม่มีปัญหาคาใจ
ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตอย่างแน่นอน
ไม่มีเกิดอะไรกัน หลังจากนั้นก็เราไม่หมู่บ้านเราไม่มีการว่าเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไม่มี อยู่แบบเราคือจบแล้วมันก็จบคือจบด้วยด้วยบันทึก บันทึกของเจ้าหน้าที่อัยการผมคิดว่าไม่เกี่ยวข้องครับ เพราะว่ามันมันนานไปแล้วทั้งปีหกศูนย์นี่สามสี่ปีแล้วแล้วก็จบกันไปแล้ว
ส่วนความขัดแย้งกับพี่สาวภรรยาเรื่องถนนทางเข้าออกบ้านนั้น
นางมะลิวัลย์ ณ นครภรรยาผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ไม่เคยมีปากเสียงกับญาติพี่น้องด้วยประเด็นนี้
เพราะเป็นเส้นทางที่ใช้เข้าออกร่วมกัน
รวมถึงประเด็นอื่นที่เธอไม่คาดคิดว่าจะเป็นปมสังหารได้
ตำรวจเร่งหาเบาะแสคนร้ายคาดปมสังหารมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนปมสังหารปริศนาจะเป็นใครหรือใครเป็นคนบงการ

สรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน